อันนั้นกินแล้วอาหารเป็นพิษ
ต่อจากนี้ผมแม้ว่าผมจะไม่ทาน
แต่ผมจะอ่านให้คุณผู้ชมให้น้องปุ้ย
ให้พี่ต้นหิวให้ได้

เวลาโต๊ะจีนที่ไปเนี่ยเราจ่ายแค่ร้อยเดียวนะ
โต๊ะจีนงานแต่งอะไรก็แล้วแต่

แล้วเรากินเต็มที่กินเหมือนกินพันหนึ่ง
ท่านที่เคยคุณเชิญคุณสุประโชคไปงานนะครับโปรดรู้
รับรู้ไว้ว่าที่ใส่ซองร้อยเดียวของคุณสุประโชค

มาดูเขาหยกดีกว่าเขาหยกมันเป็นยังไง
หน้าตามันจะเหมือนหมูพะโล้หมูต้มเค็มใช่ไหม

แม่มีใครซื้อปากเมื่อกี้นะฮะ
คือเขาจะเอาเนี่ยนะหมูสามชั้นไปต้ม
แล้วเอามาทอดจนหนังกรอบนะกรอบนะ
แล้วก็หมักด้วยซอสเข้มข้นที่ทำจากสมุนไพรจีน
แล้วก็เอาหมูมาตุ๋นจนเปื่อยจนนุ่ม
นางสาวมนัสนันยงวิริยกุลนะครับ
ท่านเจ้าของร้านต้าเหยิน
ต้าเหยินเป็นร้านอาหารจีนชื่อดังอยู่กลางเมืองเบตง

ครอบครัวเปิดร้านนี้มานาน สามสิบเจ็ด ปีแล้วคุณนักข่าว

เขาหยกนี่เป็นเมนูใครมาต้องสั่ง
ใครได้ชิมแล้วก็ต้องมาอีกนะครับ
บอกว่าก่อนจะเกิดโควิดสิบเก้านะก่อนจะโควิดสิบเก้านะ
หมูสามชั้นเนี่ยนะใช้วันละกี่โลรู้ไหม
เท่าไหร่ฮะ สามร้อยถึงสี่ร้อยโลต่อวัน
เกือบครึ่งตันเลยเหรอ นั่นน่ะสินะฮะ
เพื่อจะมาทำเขาหยกเนี่ยคุณผู้ชม
แต่หลังจากเกิดโควิดสิบเก้าปั๊บต้องลดปริมาณลง
ซึ่งเมนูคาวหยกนี้มีหลายสูตรนะ
แต่สูตรของทางร้านเป็นสูตรดั้งสูตรเดิม
ที่อาจจะมีขั้นตอนยุ่งยากใช้เวลาทำเนี่ย สามสี่ ชั่วโมงต้องมี
ดูเครื่องปรุงสินะฮะข้าวหยกมีสองแบบครับคุณผู้ชมครับ
หยกของชาวจีนแคะจะเป็นหมูสามชั้นอบกับผักแห้ง
ส่วนแบบที่สองแบบจีนกวางใสเนี่ยคือแบบที่ร้านนี้ทำเนี่ย
จะเอาหมูสามชั้นอบกับเผือกทอดพี่ต้นกินแบบไหน
กวางใสคือกวางสี กินได้สองเมนูเลย
กับเผือกทอดก็อร่อย โอ้นี่นี่นี่นี่เขาเขาเคยกินจริงนะฮะ
ถ้วยเล็กเนี่ยสองร้อยสิบบาทนะครับถ้วยใหญ่สี่ร้อยยี่สิบ
พี่ต้นใส่ซองร้อยเดียวเมื่อกี้นะฮะ คุ้มตั้งแต่ถ้วยเล็กแล้วล่ะ เอ้า
คุณผู้ชมครับปัจจุบันร้านต้าเหยินท่านไม่ต้องไปถึงเบตง
ไม่ต้องไปถึงยาลาเขาสามารถนะฮะ
สั่งได้ส่งได้ทั่วประเทศเลยผ่านแอปพลิเคชันไลน์นะฮะ
แอดไลน์แอดใช่ไหมเขาบอกไลน์แอดร้านต้าเหยิน
พิมพ์เป็นภาษาไทยเลยนะหรือโทรไปที่เบอร์นี้ครับ

เข่าหยกส่งมาได้ด้วยเหรอ ส่งได้นี่ไง เดลิเวอรี่ได้ด้วย
พี่ต้นใส่ซองเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวคือในฐานะผม
ผมไม่เคยทานรสชาติเป็นไงพี่ต้น พะโล้ มันคล้ายๆกับพะโล้ มันจะมีความนุ่ม
พะโล้บางทีแข็งๆ อันนี้หมูตุ๋นเลยละลายในลิ้นเลยใช่ไหม
ละลายใน ลิ้นเลย ค่ะ ใช้คำว่าโคตรอร่อย นะฮะ